มาดูข้อมูลคุณชูวิทย์เรื่องธุรกิจจีนเทากันต่อ
คุณชูวิทย์เปิดข้อมูลมาแต่ละทีก็มีการขยายผลเป็นประเด็นทั้งนั้นนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเปิดเพิ่มค่ะกลุ่มมาเฟียจีนมีการเปิดสมาคมบังหน้า
ซึ่งไปโยงใยกับธุรกิจสีเทาแล้วก็มีการแจ้งดำเนินคดีเพิ่มเติม
กับหยูซินฉีประธานสมาคมชาวจีนในความผิดตามมาตรา
กรณีแอบอ้างเบื้องสูงเพื่อหาผลประโยชน์ด้วยค่ะ
นายชูวิทย์กระมวลวิสิตค่ะวันนี้ไปพบตำรวจสนนางเลิ้ง
เอาหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีกับนายหยูซินฉีประธานสมาคมชาวจีน
หลายแห่งนะคะในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อย
หลังจากพบว่านอกจากนายหยูจัดตั้งสมาคมได้ไม่ได้ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องแล้ว
ยังแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงชักจูงให้คนหลงเชื่อเพื่อหาผลประโยชน์ด้วย
นายชูวิทย์เนี่ยเผยหลักฐานด้วยนะคะ บอกว่านายหยูเนี่ยเป็นตัวอย่างของกลุ่มทุนเทาจีนประเภทหนึ่ง
เน้นอวดอ้างตนเองว่าใกล้ชิดกับแวดวงสังคมระดับสูง
ทั้งสถาบันหลักและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ค่ะ ก็คือมหนึ่งหนึ่งสอง ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างให้กับคนทั่วไปไม่ว่าคนไทยหรือคนต่างชาติ
ได้เข้าใจ สถาบันได้ปกป้องสถาบันของเราจริงๆ
เรื่องนี้เรื่องสำคัญเพราะหนึ่งหนึ่งสองนั้น
เป็นมาตราที่มีคน หรือมีหลายหลายคน
พยายามตีความอย่างเข้าใจผิด
สิ่งที่เราปกป้องต้องปกป้องได้อย่างถูกต้อง
สถาบันนี้เป็นสถาบันของคนไทย
คนต่างชาติถ้าไม่เข้าใจ มักจะเอาไปหากิน
ด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตร.
ซึ่งก็มารับข้อมูลจากนายชูวิทย์นะคะ
บอกว่าการดำเนินคดีกับนายหยู
มีการแจ้งข้อหาตั้งสมาคมไม่ได้รับอนุญาต
และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะคะ
ส่วนคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอันนี้อันนี้ต้องสอบสวนเพิ่มเติม
หยูเนี่ยนะคะเชื่อว่าในทุกขั้นตอนการกระทำผิด
มีเจ้าหน้าที่ของรัฐของไทยเนี่ยนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ก็เตรียมขยายผลดำเนินคดีกับกลุ่มนี้ด้วย

มีผู้กล่าวหาก็ต้องรับคดีและดำเนินการต่อ
นะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของหยูชินศรีนะครับ
ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับ
ของกลุ่มทุนจีนของกลุ่มชาวจีนที่เดินทางเข้ามาประเทศไทย

การทำวีซ่าก็โดยการช่อฉนกลงนะครับ
ก็ต้องร่วมกับเจ้าที่รัฐนะครับก็เหมือนกัน
ถ้าไม่มีเจ้าที่รัฐนะครับคนเหล่านี้เนี่ยไม่มีทางมาได้ถึงขนาดนี้
ก็ยังมาเรื่อยนะคะ ข้อมูลจากคุณชูวิทย์เนี่ยค่ะ
ก็มีการเปิดโปรงชาวจีนกลุ่มใหม่
ซึ่งจัดตั้งสมาคมเปิดสำนักงานทนายความบังหน้า

ซึ่งเบื้องต้นก็พบว่าสมาคมดังกล่าวมีชื่อของนายใบ
ในใบขาใหญ่กลุ่ม ทุนจีนเทาเนี่ยค่ะไปเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
คุณชูวิทย์ระบุบอกว่าในบ่ายนั้นเป็นระดับบอสของธุรกิจสีเทา
ตอนนี้ตั้งสมาคมอยู่ที่ถนนศรีวราโอ้แจ้งพิกัดเลยค่ะ
ซึ่งข้อมูลต่างเหล่านี้ก็ส่งมอบให้กับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ตรวจสอบด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ